ใจลูกทุ่งสาวคุณจ้านงพนีกันค่ะ
เมื่อวานเกิดข่าวตกออกตกใจค่ะ
เพราะว่าใครหลายคนได้เห็นภาพในโซเชียลนะคะ

ป่วยหนักค่ะแขนขาอ่อนแรง
ต้องหามส่งโรงพยาบาลด่วนเลยล่ะค่ะ

ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะโอ้โหคนแชร์เยอะมาก

เพื่อรีบทำการรักษาอาการป่วยของคุณพ่อแบบกระทันหันเลยค่ะ

โดยมีคุณแม่แล้วก็พี่สาวรวมไปถึงตัวเธอเองเนี่ยคอย

ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะบอกว่า

จะเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบค่ะ
แต่ต้องรอผลตรวจที่ชัดเจนอีกครั้งค่ะ

พ้นขีดอันตรายแล้วหลายคนก็โล่งอกโล่งใจนะคะ

เนื่องจากสามารถเฝ้าได้แค่ทีละคนเท่านั้น

คุณผู้ชมเนี่ยค่ะภาพนี้นะคะ

คือเป็นคลิปที่เธอป้อนข้าวคุณพ่อนั่นเองค่ะ

ก็จะได้เห็นว่าเธอพยายามชวนคุณพ่อคุยด้วยค่ะ

แล้วก็ขยับมือหยิบข้าวหยิบของอะไรเองได้ขึ้นบ้าง

ใครหลายคนก็อยากจะได้ฟังเสียงคุณจ๋านะคะ
แต่ว่าเราเข้าใจนะคะว่าตอนนี้คุณจ๊ะเนี่ย

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ

ขอให้คุณพ่อหายไวด้วยละกันนะคะ

ซึ่งตอนนี้นะคะก็เท่าที่ทราบนะคะ

โรงพยาบาลพญาไทยกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ

ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณจ๊ะด้วยนะคะ